พาลงใต้ไปที่กระบี่ไปดูบองหลาหรือว่างูจงอาง
ตัวใหญ่มากยาวสักประมาณสี่เมตร
ใหญ่จริงนะนู่นค่ะไปอยู่ที่เพรารถ
ด้านซ้ายของรถอะโอ๊ยไม่รู้จะไปอยู่ตรงนั้นทำไม

กู้ภัยก็ทำงานยากไปอีกนะเห็นไหม
แล้วมาตอนกลางคืนแบบนี้เห็นไหมต้องช่วยกันส่องไฟค่ะ
กู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชานะคะ
ได้รับแจ้งจากคุณโกวิทห้าหาบอายุสี่สิบสองปีค่ะ
บอกว่างูมันเดินทางเข้ามาที่บ้านของเขานะคะ
บ้านเลขที่ สี่สิบสี่ทับหนึ่งอยู่ที่ตำบลหนองทะเลเมืองกระบี่นะคะ
แล้วเห็นไหมนั่นน่ะโอ๊ย
กู้ภัยต้องเอาเนี่ยเอาเสือไปปูแบบนั้นน่ะ
แล้วจับด้วยมือเปล่าจับด้วยมือเปล่าแบบนี้
คือต้องใช้ความเชี่ยวชาญช่ำชองชำนาญจริง

เพราะว่างูจงอางเนี่ยพิษมันร้ายแรงนะ

คือเห็นไหมเห็นไหมเขาต้องใช้แรงในการบีบหัวงูไว้อะ

กี่เมตรนะ สี่เมตรสี่เมตรค่ะ
คุณโกวิทเล่าบอกว่าเขาเจอบองหลาตัวนี้เลื้อยมาที่รถ
พยายามที่จะเลื้อยเข้าไปด้านหน้ารถ
จะขึ้นไปฝั่งที่นั่งข้างคนขับ

แล้วต้องตามพี่กู้ภัยมาจับแบบนี้นะคะ
กู้ภัยบอกว่าคือตอนแรกกะว่าจะยกให้รถสูง
จะทำงานได้ง่ายไงแต่ก็เกรงใจเห็นมันหลับอยู่

ค่อยมุดค่อยมุดไม่ต้องไม่ต้องชี้เห็นแล้ว
ป้ายทะเบียนรถค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไม่บอกกันจะโกรธนะคะ
ทะเบียนนเนขอไข่สี่ศูนย์หนึ่งกระบี่นะคะ
สุดท้ายจับได้โดยละม่อมแบบนี้นะคะ
ใส่ถุงปุ๋ยปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะ
เป็นผมผมไม่กล้าจับนะข้อมือต้องแข็งจริงนะ